ไปถึงแรกๆก็งงว่าหน้าอาคารเรียนมันมีต้นไม้ใหญ่แต่ต้นไม้ใหญ่เนี้ยมันมี
รอยเลื่อยไฟฟ้าตัดตัดแล้วล่วงลงมาปางตาย
พอเป็นลมแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เด็กมันผิดปกติ
ใช่ พอออกไปนอกรั้วโรงเรียนเด็กหาย
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีครับ
ส่วนในวันนี้เราจะไปพบกับใครเขารอผมอยู่เป็นที่เรียบร้อย
ไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ

ครูเบิร์ตมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่านักเรียนผีสิง
เป็นเรื่องที่บอกเล่ามาจากคุณครูที่ผมเคารพมากท่านหนึ่ง
ผมเรียกว่าแม่แล้วกันนะครับ ก็ต้องย้อนย้อนกลับไปประมาณปี สองห้าสอง
สมัยนั้นขอแทนว่าคุณแม่แล้วกันคุณแม่เนี่ยก็ไปบรรจุอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อยู่ทางภาคตะวันออก แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ก็ไม่ได้กันดารนะ
ไม่ใช่ที่ที่มีแต่ความเชื่อผีสางนางไม้นะครับก็เป็นเรียนเรียกได้ว่าอยู่ในชุมชนแหละ
มีนักเรียนประมาณสี่ร้อยคนก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดกลาง
สมัยนั้นก็เรียกได้ว่าคุณครูเนี่ยเวลาเขาบรรจุใหม่เขาก็เขาจะเลือกไม่ได้หรอก
ฉันเป็นคนจังหวัดนี้ฉันจะบรรจุจังหวัดนี้อะไร เงี้ย ใช่
เขาก็จะถูกส่งไปที่ต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดที่ใกล้เคียงหน่อย
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากตอนที่เขาไปอยู่ใหม่
เขาก็มีสมัยนั้นเขาจะเรียกครูใหญ่นะเขาจะไม่เรียกผู้อำนวยการ
เรียกครูใหญ่ เรียกครูใหญ่เรียกครูใหญ่
ไปถึงแรกก็งงว่าหน้าอาคารเรียนมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
แต่ต้นไม้ใหญ่นี้มันมีรอยเลื่อยไฟฟ้าตัด
เหมือนพยายามจะตัด เออ เออ มีรอยมีรอยทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ
เขาก็เลยเป็นเรื่องเล่ากันว่าสามีของครูใหญ่ทำงานเกี่ยวกับป่าไม้
คราวนี้ต้นไม้เนี่ยมันน่าจะอยู่มันอยู่มาก่อนโรงเรียนนานแล้วแหละ
แล้วก็พอเขาได้สนับสนุนงบมาสร้างอาคารเรียน
มันก็เหมือนมีต้นไม้ใหญ่บังหน้าอาคาร
ความรู้สึกของแบบคนแบบดูก็มันบังอาคารเนอะ

ก็เลยคิดว่าเราก็มีสามีทำงานทางนี้

ผลปรากฏคนมาตัดตามที่เห็นที่รอยตัดนั่นแหละ

ตัดแล้วล่วงลงมา ป่วย
คนสั่งตัดก็ป่วย ปางตาย ก็เลยต้องต้องทำพิธีขอเข้ามากัน แล้วก็พอขอเข้ามาหายเลย
คือมันเป็นแบบไอ้นี่ก็เป็นเรื่องทางการแพทย์อีก

คนที่เป็นขนาดนั้นทำไมพอทำแบบนี้แล้วมันหายเลยล่ะ
ไม่ได้มีผลแค่ทางใจไงมันมีผลทางกายด้วย
ก็เลยต้นไม้เลยอยู่เป็นรอยไว้อย่างนั้น
นะครับคราวนี้เนี่ยจะอธิบายบริเวณโรงเรียนนิดนึง
โรงเรียนต่างจังหวัดทั่วไปนะฮะมีอาคารเดียว
แล้วก็มีแนวต้นไม้ล้อมรอบล้อมรอบโรงเรียน

อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะเขาจะขุดดิน
จากบ่อน้ำนี่แหละขึ้นมาถมที่โรงเรียนเป็นเรื่องปกติ
แต่มันก็มีคำแบบบอกเล่าจากเพื่อนครูที่เป็นรุ่นน้องนะ

ตั้งแต่มาอยู่บ้านพระครูนี้มักจะโดนผีอำ
อำในลักษณะแบบเป็นผีผู้หญิง
และอยากจะมามีอะไรด้วย
ครูแม่ท่านนี้ท่านเป็นคริสต์ครับ

คราวนี้ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเกิดมีเหตุ
เป็นเรื่องราวของนักเรียนผีสิงนี่แหละ

นักเรียนชุดเดิมที่ค่อยขึ้นจากปหนึ่งปสองขึ้นมานะครับ
คราวนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยมีการประชุมกันแล้วบอกว่า
หรือว่าอะไรในท้องถิ่นนะครับ
ให้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนได้ อ่า

เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ทางผอทางทางครูใหญ่เลยว่า
คุณยายอยากจะจัดการโรงเรียนยังไงอย่างนี้

ก็เลยไปดูแนวอีกแนวต้นไม้หนึ่ง

ก็คือไปเอาต้นไม้รองที่มันอยู่ในบริเวณโรงเรียนนั่นแหละ

ก็เลยจัดการรถทั้งไถทั้งขุดทั้งดันเรียบร้อย
เสร็จผมตีว่าคร่าวว่าสมมุติเสร็จวันจันทร์
เหตุการณ์ผ่านไปจนถึงวันศุกร์

มันก็มีเด็กอาจจะไม่สบายหรืออะไรใช่ไหมครับ
เพื่อนก็มาพยุงเด็กคนนั้นนะครับ

เด็กคนที่ยืนต่อเป็นลม

เป็นเด็กนักเรียนชั้นปหกและเป็นเด็กผู้หญิงเท่านั้น

คราวนี้มันผิดปกติยิ่งกว่านั้นเข้าไปอีก
ตรงที่ว่าพอเด็กที่เข้าไปอุ้มใช่ไหมฮะ

ทุกคนที่เป็นลมก็เข้าห้องพยาบาล

มันไม่ใช่เด็กคนเดิม

แม้กระทั่งคุณครูจะใกล้ชิดกับเด็กอยู่แล้ว
คุณครูย่อมรู้ว่าเด็กคนนี้บุคลิกยังไง

คุณครูผู้ชายที่ผมเล่าให้ฟังก็เลยบอกว่า

ชี้ไปทางประตูโรงเรียนแล้วบอกว่า

ก็คือฉันจะอยู่ใน ในโรงเรียนนี้ไม่พยายามขัดขืนไม่ออกไป ไม่ยอมออกไป
พอออกไปนอกรั้วโรงเรียนเด็กหาย
ผู้ใหญ่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงจริงครับ

สั่งปิดทั้งโรงเรียนแล้วก็สั่งปิดทั้งข่าวด้วย
ผู้ปกครองก็มารับเด็กกลับไปชุดนี้กลับไป
พอออกนอกโรงเรียนทุกคนก็เป็นปกติ

ก็เลยเรียกประชุมกันแล้วก็บอกว่าทำยังไงดี
คราวนี้โรงเรียนอย่างเดียวไม่พอเพราะมันมีเรื่องของผู้ปกครองเข้ามาเกี่ยว
ก็เลยเอาทั้งผู้ปกครองที่อะไรมาประชุมกัน
ยังไงดีมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยคิดว่าไหนลองดูซิมันอาจจะเป็นอาการอย่างที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะฮะ

คิดว่าอุปทานหมู่นะไม่มีอะไรนะ
ก็เลยมีผู้ครองเสนอว่าลองเอาคนทรงมาดูไหม

สร้างศาลไหม อะ เออ เป็น

สร้างสารไหมไหว้เขาหน่อยเพราะว่า

สร้างสารโอเคสร้างสารก็ได้
ครูใหญ่ก็สั่งให้ทำด่วนหน่อย
เพราะมันคาบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ

สร้างสารก็กลัวคนจะแตกตื่น

พอวันจันทร์อังคารก็สอนอะไรตามปกติ
คราวนี้เหตุมันเกิดไม่ใช่ที่หน้าเสาทงแล้วครับ

แล้วก็จะเริ่มกระจายไปปอื่นแล้วด้วย

แต่ว่าท่าทางมันไม่ใช่

เด็กคนที่เป็นเนี่ยจะคือเด็กที่เรียบร้อย

ความประพฤติดีไม่มีท่าทางที่จะแบบเกลี้ยวกลาดหรืออะไรได้
และที่สำคัญเกี้ยวกาดใส่คุณครู
ก็เลยเอ้าเกิดเหตุอย่างนี้แล้วทำยังไงดี
ก็เรียกคุณครูเข้ามา
ครูใหญ่ก็เข้าใจว่าเป็นอุปทานหมู่
แต่อุปทานหมู่แบบไม่ติดกันได้ยังไง

แล้วที่แปลกก็คือพอจับมารวมกันเนี่ย

เด็กคนลองคุยกันเหมือนรู้จักกัน

อะไรอย่างนี้เหมือนกับมันมีคำสรรพนามเขาที่มันประหลาด
เหมือนคนโบราณคุยกันและเป็นพี่น้องกัน
ด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคุณครูอะไรอย่างนี้

ก็เลยรายงานเนี่ยเรื่องนี้ไปที่คนระดับสูงหน่อย
ว่าเรื่องนี้ไม่ปกติไม่ใช่เรื่อง
ถ้าจะบอกว่าอุปทานหมู่มันน่าจะจบ ใช่ ไม่น่าใช่แล้ว
ผมขอใช้คำว่าหัวหน้าที่ใหญ่กว่าแล้วกัน

เป็นอีกคราวนี้เขาก็จับมานั่งคุยเลย

ทำไมถึงมาว่าผู้ใหญ่ว่าคุณครู
ผมปรากฏที่มันไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
อันนี้ก็คุณครูแม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ผมกดเด็กคนนี้สามารถพูดเรื่องของหัวหน้าคนนี้

ถ้ารู้เรื่องครูใหญ่ไม่แปลก

อาจจะฟังผู้ใหญ่เมาส์มา

แล้วก็เป็นเด็กที่ไม่ไม่ไอ้นี่
ไม่ได้แบบมีบุคลิกลักษณะที่จะพูดแบบนี้

ก็สร้างสารให้แล้วสร้างสารให้แล้ว

เอาเนี่ยกูจะเข้าให้เดือดร้อนนี่แหละ

แล้วพี่ต้องนึกถึงใจพ่อแม่ อืม
เราเป็นพ่อแม่คนแล้วลูก

แล้วมันเข้าย้ำซ้ำ
คุณแม่บอกว่าเด็กคนนี้มีอาการถึงขั้นเกือบเบอร์เลยนะ

ก็เอาเหล้ากลมเหล้าแบนกิน

สูบบุรีกินเหล้าแบบเกินเด็ก

คุณครูบอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูได้ออกเป็นไง

ก็คือเอาง่ายจะเอาให้ได้อะ

เอาตัดต้นไม้ก็สร้างสารให้แล้วไง

ความยาวเจ็ดศอก

ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนลงโทษเลย

เป็นวิญญาณมาเรียกร้องอะไร

ต้องยืนยันว่าต้องทำอย่างนี้ให้ได้

ไปประชุมกันสร้างไม่ได้ ไม่ได้
ถ้าสมมุติเป็นที่ดินของของ

อาจจะสร้างสารเพื่อขอบคุณเขามันจะดู

แล้วจะไปตอบคนอื่นเขายังไงใช่ไหมครับ
ก็เลยประชุมกันแล้วเนี่ย

เลยตัดสินใจสร้างสารที่ที่ตัวเอง

ตามที่บอกเลยสร้างให้อย่างดีแล้วก็เอาแผ่นทองคำเปลว
แปะ ปิดแล้วก็อันเชิญ ดวงวิญญาณทั้งหมดให้มาอยู่
พอหลังจากวันสร้างเสร็จอันเชิญเสร็จทุกอย่างเงียบ

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยด้วยนะครับ
หมายถึงว่าแสดงว่าเหมือนกับว่าหมดจากที่ดินตรงนั้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย
เดี๋ยวนะแสดงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากการปรับภูมิทัศน์
ต้องถามว่าวันนั้นเนี่ยเขาโค้นต้นไม้ไปกี่ต้น

เด็กที่ที่เป็นลมตอนนั้นที่บอกก็สิบกว่าคน
น่ะเห็นไหมคืออยากจะบอกว่าหนึ่งดวงวิญญาณต่อต้นไม้หนึ่งต้นหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเรายึดถือกันตามความเชื่อเขาเชื่อกันว่าวิญญาณสัมภเวษีหรืออะไรก็แล้ว
แต่ลูกเทวดาเทพลักษ์เนี่ยมักจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้
ผมผมคิดว่า อันนี้ผมเดาว่า ต้นไม้ต้นใหญ่ที่เคยพยายามจะตัดแล้วตัดไม่ได้เนี่ย
ส่วนแนวต้นไม้ต่างเนี่ยมันก็อาจจะอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วซึ่งเขาก็อยู่ของเขา
แต่อย่าลืมว่าชุมชนเข้าไปลุกล้ำ ทีหลังแน่นอน ทีหลัง

แล้วก็เขาก็พยายามทำให้เห็นแล้วนี่
ว่าตอนที่ตัดต้นไม้ใหญ่มันเกิดอะไรขึ้น
เขาตอนที่เข้าเด็กก็พูดเหมือนกัน
ทำนองที่ว่ามันยากนักเหลือกับการที่จะทำอะไรแล้วบอกเล่าก่อน
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้นะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นทุกสถานที่ผมเชื่อว่าเขามีเจ้าของ
มีสิ่งที่อยู่มาก่อนเราอยู่แล้วล่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะให้ความเคารพเขามากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองฮะ
แล้ววันนี้ต้องบอกว่าสถานีผีดุของเรา
ขอบคุณครูเบิร์ตนะครับที่มาเล่าเรื่องที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหน
ให้พวกเราได้ฟังกันนะขอบพระคุณครับ
แล้วก็กลับมาติดตามสถานีผีดุของเราได้นะครับ
ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของไทยรัฐ
ทางไทยรัฐออนไลน์นั่นเองครับ

ครั้งหน้าจะเป็นใครจะมานั่งพูดคุยกับเรา

วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีทุกท่านครับ